วันนี้เริ่มต้นทำงานสัปดาห์นี้กับวันจันทร์เนี่ยนะครับ
มาดูเรื่องของการลงทุนหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ไปคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการภูมิในการสายงานค้าหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวง
วิเคราะห์ให้ฟังพร้อมกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
สวัสดีครับคุณก๊อฟและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ดูเหมือนว่าตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดทุนด้านการลงทุนนี่รู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะได้อานิสงส์ต่อเนื่องนะครับ ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดบ้านเราก็บวกได้ค่อนข้างดีนะครับ
ก็บวกถึงเปอร์เซ็นต์กว่าทีเดียวนะครับ
เช้ามาวันนี้เนี่ยนะครับในตลาดเอเชียเองเนี่ยนะครับ
ก็ได้อานิสงส์ต่อเนื่องมานะครับ
หลังจากที่ พันธบัตรอัตราผลตอบแทนผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของอเมริกาเนี่ย
ครับ โอ้ตอนแรกเนี่ยมองกันว่าโอ้โหจะ ไปนู่น จะเป็นว่าวเลย จะไป ไกลจะลอยเป็นว่าว
จะสามกว่าสี่อะไรเนี่ยแต่พอรู้สึกว่าขึ้นมาระดับแถวๆ สองจุดเก้า กว่าๆก็มีแรงซื้อเข้ามา
ทำให้อัตราผลตอบแทนปรับลดลงไป
ก็ทำให้ตลาดทุนที่มีความกังวลในเรื่องของดอกเบี้ย
ภาพนี้เป็นยังไงบ้างพี่นิดในช่วงลักษณะแบบนี้
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวประธานเฟดเองเนี่ย ก็เรียกว่าให้สัมภาษณ์ คุยแล้วก็ให้ความชัดเจนมากขึ้น ครับ อืมครับ
ในเรื่องของนโยบายและภาพของเงินเฟ้อ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวนะ ภาพของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมาแบบค่อยๆเป็นค่อยไป อืม

ฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกันเนี่ยในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยเอง
ก็น่าจะปรับตัวขึ้นช้านะ

ไม่น่าที่จะแบบว่าเป็นอะไรปรับตัวอย่างรุนแรง
จนทำให้เรียกว่านักลงทุนต้องกังวล
คือไม่ใช่ว่าจะมานั่งปรับแบบกระโชคโฮกฮากนะ
ปีนึงโอ้โหสี่ห้าหกครั้งอะไรอย่างนี้นะ
ใช่เพราะว่าเคยมีนะครับในอดีตครับ
สมัยท่านอักลันกรีนสแปนที่เป็นประธานเฟดนะ

ที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมาแบบรุนแรง

เนี่ยโอ้โหสองครั้งสามครั้งครั้งละ

ใช่นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งครั้ง

ฉะนั้นเนี่ยคนก็จะ ต้องระมัดระวัง

แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีความซอฟต์ลงมาหน่อย

เลยทำให้การลงทุนเนี่ยรู้สึกว่า
ไหนๆก็ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อคงไม่ขึ้นแรง
ดอกเบี้ยก็คงจะไม่ขึ้นแรงค่อยเป็นค่อยไป

ใช่หุ้นก็จะเป็นอะไรที่กระดีกระดาอีกครั้งหนึ่ง อ่า

ก็จะเห็นมีว่าทั้งเฟดเองประธานเฟดท่านใหม่เนี่ยก็จะมา
จะมาให้สัมภาษณ์จะมาพูดนะครับ

บอกโอ้โหทางการเงินนี่ต้องมาฟังในกลุ่มก้อนนี้

ครับผมว่าถ้าเราเป็นคนทั่วไปเนี่ย

น่ะสิเออคุย

แต่ว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยใครที่จะฟัง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักการเงินการธนาคาร นะครับ
คนที่อยู่ในแวดวงการลงทุนในหุ้น
หรือนักธุรกิจที่องค์กรใหญ่ๆหน่อย

เพราะว่าเวลาประธานเฟส
ก็คือประธานของธนาคารกลางสหรัฐ ครับ
หรือประธานธนาคารกลางยุโรปมาพูดเนี่ย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะให้ภาพว่า
ข้างหน้าเนี่ยภาพของเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปยังไง
มันเติบโตอย่างแข็งแรงไหม อื
หรือมันมีอะไรที่ต้องน่ากัง
เพราะงั้นผู้ประกอบการหรือในแบงค์ใหญ่เนี่ยนะ
พอมาฟังนี่อันนี้นายแบงค์เบิ้ม
มันเนี่ยนะ ก็จะได้ดูว่าเฮ้ยเราจะตัดสินใจยังไง ดี ใช่ไหมใช่ ถูก ต้อง นะครับ
จะวางแผนในเรื่องของการจัดการการลงทุนอย่างไรดี
ครับ กลับมาจากต่างประเทศกลับมาดูที่บ้านเราครับพี่นิด อ่า
ตอนนี้เขาบอกว่าเศรษฐกิจเองก็ค่อยๆทยอยดีขึ้นนะ ครับ
แต่ว่าก็จะบอกว่าเป็นลักษณะแข็งนอก อ่อนใน
แข็งบนแต่อ่อนล่าง
โอ้ โหอย่างนี้นี่งงนะ โอ้โห
มันแข็งอ่อนนะ

เศรษฐกิจโลกโดยรวมมันฟื้นตัวมันแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาเนี่ย
ครับผม คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับส่งออก
หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว

ที่พึ่งพิงกับเงินเม็ดเงินจากต่างประเทศ
เม็ดเงินจากนอกบ้านเราเนี่ย โอ้โหรู้สึกว่ารับทรัพย์ ครับ

แต่ใครที่พึ่งพิงภายในก็คือว่าการบริโภคภายในประเทศเนี่ย
มันก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่ามันยังดีช้าๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ

อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแข็งนอกอ่อนใน
ส่วนแข็งบน อ่อนล่าง อืม อื
เขาบอกโอ้โหคนที่มีฐานะดีนะ
คนที่มีจับจ่ายใช้สอยเนี่ยฐานะสูงเนี่ย
ก็จะคล่องตัวหน่อยแต่กลางล่างเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าจะเศร้านะ
ปีนี้มันจะฟื้นตัวไหมมันจะแข็งข้างบนแข็งทั้งข้างล่าง

ครับก็อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติตรงที่ว่า
ในส่วนของเศรษฐกิจเวลาเริ่มเข้าสู่ในช่วงของการฟื้นตัวขยายตัวเนี่ย ครับ
เขาบอกว่าผลดีประโยชน์จากเศรษฐกิจเนี่ย มันจะค่อยๆไล่ลงมาก่อน ครับผม
ไล่จากธุรกิจขนาดใหญ่ มาขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ
คนที่มีรายได้ในกลุ่มที่ทำธุรกิจจะเริ่มรู้สึกก่อน
ก่อนที่จะไปถึงคนทำงานออฟฟิศแล้วก็ชาวบ้าน
ก็ไล่ไปไล่ ไล่ไล่ไป ค่อยๆไล่
ฉะนั้นก็สอดคล้องกันนะ เวลาเราดูเนี่ย
รัฐบาลทำไมต้องออกมาตรการ เรียกว่าผลประโยชน์ทางภาษี อ่า
ก็เพราะว่าพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในโครงสร้างของภาษีทำงานออฟฟิศ
พวกนี้เนี่ยมีกำลังซื้อ
คือถ้าไม่มีการลดหย่อนภาษีมากขึ้นเงินในกระเป๋ามากขึ้น
ก็จับจ่ายใช้สอย ก็จะทำให้การขับเคลื่อน ใช่
บริโภคภายในประเทศที่เราบอกว่า
ถูกต้องนะ ครับ ครับ ส่วนฝั่งด้านล่างเนี่ย ก็จะมีการกระตุ้นไหมฮะพี่นิด
เห็นว่าทั้งบัตรสวัสดิการต่างเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพ
ครับ ใช่ไหมการเพิ่มรายได้ขั้นต่ำใช่ไหมและรวมถึงสินค้าเกษตรบางตัวที่ อืมอืม
ปีนี้ก็ดูน่าจะเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะข้าวใช่ไหมพี่นิด
เพียงแต่ว่าจะดีขึ้นไปกว่านี้อีก ถ้าราคาตลาดโลกฟื้นตัว อืม อ่า
ถ้าทางโลกเนี่ยหรือราคาโลกมันปรับเพิ่มขึ้นก็น่าจะได้อานิสงส์ทางบวก

ครับผมและอย่างการลงทุนอย่างช่วงนี้
คิดว่าปีนี้เศรษฐกิจไอ้ที่อ่อนๆนี่มันจะแข็งไหมพี่นิด
น่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้น นะครับ น่าจะดี ขึ้น อ่า
เพราะว่าเราเองเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตติดตามตัวเลขเนี่ย
เรายังเรียกว่าไปกับแนวโน้ม ของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เอเชีย อืม
เรายังไม่ใช่อะไรที่อยู่ต่างหากนะ
นะครับ ยังมีการผูกโยงยึดโยงกันอยู่
อย่าลืมว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมาเป็นเศรษฐกิจเปิด
นะครับเรามีการส่งออก นะครับค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจของประเทศอือฮึ
นะครับเรามีการรับจำนวนนักท่องเที่ยว เข้ามาสู่ประเทศไทยค่อนข้างมาก อืม

ใช่ฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของเราน่าจะค่อยดีขึ้นนะครับ
เราคาดหวังนะในเชิงของนักลงทุนนักวิเคราะห์เนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะเห็นตัวเลขค่อยๆดีขึ้น
จริงแล้วตัวเลขเนี่ยค่อยดีขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามันยังกระจุกตัวเท่านั้นเอง
ครับก็หวังว่าปีนี้การกระจุกตัวจะกระจายมากขึ้นนะครับ
แล้วหลายคนที่กำลังรออยู่บอกโอ้เศรษฐกิจยังฝืดเครื่องปีนี้แหละครับ

ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ครับ